กระชับสัมพันธ์วิพาครับครั้งที่สอง
ก็มีกลุ่มบริษัทภาครัฐและก็เอกชน
ซึ่งมีสถานที่ทำงานอยู่ในย่านถนนวิภาวดีรังสิต
เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบ ทีมด้วยกัน
แข่งขันกันที่สนามบุญญจินดาสโมสรตำรวจนะคะ
วัตถุประสงค์ก็เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารและพนักงานในองค์กรค่ะ
ซึ่งแชมป์ในปีนี้นะคะตกเป็นของทีมบริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะ